หลายที่จริงก่อนหน้านี้ก็มีนะคะ
จากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป

ดูออนไลน์ดูโทรศัพท์มือถือ
รวมไปถึงต้นทุนของทีวีดิจิทัลที่สูง
ทั้งเรื่องของการประมูลทั้งเรื่องของการจ่ายค่าโครงข่าย
ทำให้เป็นลักษณะของฟองสบู่แตกในธุรกิจของทีวีดิจิทัลนะคะ
เราติดตามเรื่องนี้กันจากรายงานค่ะ
ภาวะฟองสบู่แตกของอุตสาหกรรมทีวีดิจิทัลไทย

ซึ่งนับเป็นปีที่ สอง ของการเปลี่ยนผ่านทีวีอนาล็อกสู่ดิจิทัล
เมื่อบริษัทไทยทีวีไม่สามารถจ่ายค่าประมูลทีวีดิจิทัลงวดที่ สอง
นำไปสู่การปิดช่องข่าวไทยทีวีและช่องเด็กโลก้า

ซึ่งถือเป็นปีของการเกิดภาวะฟองสบู่แตกอย่างเต็มรูปแบบ

ประสบภาวะขาดทุนอย่างรุนแรง
เพียงต้นปีบริษัท Voice ที วี
ตัดสินใจปลดพนักงานลงจำนวน ห้าสิบเจ็ด คนเพื่อลดต้นทุน

ให้กับบริษัทปนันพรของกลุ่มประสาททองโอสถ
มูลค่ากว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท

ขายหุ้นเพิ่มทุนให้กับบริษัทวัฒนภักดี
ให้เข้ามาถือหุ้นในสัดส่วนกว่าร้อยละ
มูลค่า แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท

ผู้คนในแวดวงทีวีดิจิทัลต่างมองว่าจะเริ่มดีขึ้น
เพราะหลายช่องมีการปรับโครงสร้างลดต้นทุน
เพื่อรองรับกับภาวะที่เกิดขึ้น
แต่สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้น
ยกเลิกค่าเดินทาง ลดค่าซื้อข่าวต่างจังหวัด

ไทยรัฐทีวีประกาศโครงการลาออกโดยสมัครใจเป็นครั้งแรก
จัดโครงการลาออกโดยสมัครใจอีกครั้ง
รวมทั้งขายกิจการและทรัพย์สินจำนวนมาก
ธุรกิจรับส่งสินค้า ธุรกิจโรงพิมพ์

รวมมูลค่าประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท
ลดจำนวนรายการและลดจำนวนพนักงาน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อัตรา

มีกลุ่มคนในวงการสื่อประเมินว่า
มีการเลิกจ้างไปแล้วกว่า สองพัน คน

อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน